เรื่องของการจอดรถเถียงกันมันก็เป็นเรื่องใหญ่อยู่แล้ว
พอมีเรื่องของการบูลลี่นะครับมาอีกคราวนี้เรื่องมันใหญ่กว่าเดิมครับ
ผมไม่ต้องอธิบายเยอะครับภาพและเสียงมันอธิบายด้วยตัวของมันเองอยู่แล้ว
คุณจริยากรก็คนที่ถูกบูลลี่
บอกว่าเรื่องความอ้วนกับการจอดรถมันคนละเรื่องกันนะ
อีกฝ่ายจอดรถผิดกฎหมายซะด้วยซ้ำเพราะว่าจอดสวนเลนนะฮะ
จอดสวนเลนส่วนเรื่องความอ้วนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่จะมาบูลลี่กันในในสมัยนี้แล้วนะครับ
เธอป่วยเป็นโรคซึมเศร้าครับเธอไม่ได้อยากเป็นแบบนี้
อดีตเธอเคยผอมนะแต่ป่วยมาแล้วห้าปีนะครับ
แล้วทำให้ควบคุมน้ำหนักไม่ได้
ช่วงเช้าเนี่ยเธอจึงตัดสินใจเข้าแจ้งความที่สนบางเขนฮะ
ตำรวจจะพิจารณาว่าเข้าข่ายประมาทหรือว่าดูหมิน
ส่วนการขับรถสวนทางของอีกฝ่ายเนี่ยเดี๋ยวตำรวจบอกจะตรวจสอบหลักฐาน
แล้วจะเปรียบเทียบปรับต่อไป
อ้าวในเมื่อคุณบอกผิดว่าไปตามผิดเราก็เลยควักมือถือเราขึ้นมาถ่ายรูปว่าอ่าในเมื่อคุณจอดสวนเลนขอถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานนะเดี๋ยวจะไปแจ้งความ เขาก็เลยโมโหผู้ชายก็ขึ้นรถไปผู้หญิงก็เปิดประตูหลัง อืม
รถเดินลงมาแล้วก็มาถ่ายรูปรถของน้องเขาเหมือนแบบเถียงสู้เราไม่ได้ด้วยตรรกะด้วยหลายๆอย่างความถูกต้องเขาก็ตะโกนเลยอ้วนเอ้ยอ้วนทำใหม่นะอ้วนนะอ้วนอะไรประมาณเนี้ยมันรู้สึกตอนนั้นหน้าชาใจเสียมากรู้สึกเฟลเพราะเราป่วยเป็นซึมเศร้า เรารักษาซึมเศร้าอยู่แล้วก็มันดิ่งมันรู้สึกอับอายมากๆว่า

แต่ตอนนี้เราอ้วนขึ้นมาแล้วคุณมาใช้เรื่องอ้วนกับเรื่องจอดรถ
ซึ่งมันไม่เกี่ยวข้องกันเราไม่โอเค
เรื่องที่เกิดขึ้นเธอฝากว่าเป็นอุทาหรณ์สองเรื่อง

สองเรื่องการบูลลี่นะครับ
เรื่องนี้เธอบอกว่านะครับ ขอรับคำขอโทษเป็นการดำเนินคดีฮะ โอ้โห อื มค่ะก็ไม่จบนะ